มาดูกันต่อนะคะภาพครอบครัวสุขสรรค์ค่ะ
เรียกได้ว่าช่วงนี้นะคะพี่การกับพี่เสกเนี่ยเขารักกันมากนะคุณผู้ชม

พี่การเนี่ยก้มกราบสามีพี่เสกโลโซคุณผู้ชม
กอดกันด้วยนะคะแล้วเอาพวงมาลัยไปไหว้ค่ะคุณผู้ชมนะคะ
ซึ่งนะคะพี่การก็ได้เขียนข้อความบอกว่า
ก่อนออกจากบ้านไปขึ้นศาลสองคดีค่ะ
การได้มีโอกาสนำพวงมาลัยมะลิไปไหว้พี่เสก
และขอโทษทุกอย่างที่เคยล่วงเกินไว้
เสกบอกไม่เป็นไรฉันไม่โกรธเธอเลย

บอกว่าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ
บันเทิงไทยรัฐโทรสอบถามพี่การเลยนะคะ
พี่การยอมรับตรงนะคะว่าช่วงนี้เป็นกังวลเรื่องคดีมาก
เชื่อเรื่องดวงด้วยแหละเพราะว่าราหูเข้านะคะ
ดาวเสาย้ายด้วยนะคะ
ล่าสุดค่ะก็เพิ่งไปไหว้พระราหูที่วัดขุนจันทร์มาคุณผู้ชมนะคะ

ก็ได้ไปที่สารอาญาว่าความสองคดีค่ะ
แต่พี่การบอกว่าให้ได้แค่ห้าล้านบาทนะคุณผู้ชม
อีกคดีเป็นเรื่องที่ทนายของพี่เสกโลโซเนี่ยฟ้องพี่การ
ซึ่งพี่การก็ได้โพสต์ภาพนะคะตามที่สารสั่งแล้วทนายจะถอนฟ้องในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้ค่ะ
โดยพรุ่งนี้ค่ะ สิบห้า กรกฎาคมไปอีกแล้วนะคะ จะไปฟังคำตัดสินคดีกับคุณอีฟนะคะ
แล้วก็ในวันที่ สิบหก กรกฎาคมไม่จบ จะไปยื่นอุทธรณ์คดีเสียโป้นะคะ ที่ศาลยกฟ้องชั้นต้น
เรียกว่าเห็นเงียบคดีพิการเนี่ยเพียบจริงอย่างที่เธอโพสต์ไว้เลยล่ะค่ะ
ก็รอดูอันนี้ยังไม่นับคดีของพี่เสกโลโซด้วยนะคะ
ถูกต้องอันนี้คือคดีของพี่การคนเดียวคดีของพี่เสกก็เดี๋ยวพี่เสกเขาจะต้องไปขึ้นศาลนะคะ
กฎหมายกันต่อไปนะคุณผู้ชมแต่ว่าครอบครัวสุขสันต์ช่วงนี้ก็แฮปปี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ